มีความเห็นจากนายไพบูลย์นิติตะวันนะคะ ที่เชื่อว่าการที่มีการออกแถลงการ
อาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยว่าหน้ามืดเป็นลม
แล้วก็เลยไม่ได้มามอบตัวกับตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นการจัดฉาก
แล้วก็เข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกาย
ค่ะขณะที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกนะคะว่าตอนนี้
ยกให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่
ที่จะนำไปปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ได้พูดถึงการเข้ามอบตัวของพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ว่าเรื่องนี้ได้ให้กระทรวงยุติธรรมและพนักงานสอบสวน
ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ซึ่งก็ชี้แจงไปหมดแล้วว่าถ้าไม่มามอบตัววันนี้จะเป็นอย่างไร
โดยส่วนตัวก็จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำงานไปตามปกติ
ไม่ได้เร่งรัดหรือกดดันใดทั้งสิ้น
ปล่อยให้คณะกรรมการเขาทำงาน
ปล่อยให้คณะกรรมการพนักงานสอบสวนก็มีคณะกรรมการเขาทำงานไป
นั่นแหละอธิบดีเขาชี้แจงนี่ถ้าอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไรเขา
เป็นขั้นเป็นตอนก็ชี้แจงคุณไปแล้ว
นั่นแหละผมก็รับทราบเหมือนพวกเรารับทราบนั่นแหละ
เขาก็มารายงานผมเช้ามาก็รายงานกันก็รับทราบ
เพราะว่าผมจะปล่อยให้เขามีปีเสรีในการทำงานอย่าไปควบคุมเขา
เขารู้กฎหมายเขารู้ เนื้อหา
เขารู้ขั้นตอนเขารู้การตั้งข้อกล่าวหาเขามีที่มาที่ไปเขารู้ดีกว่าผม
ผมก็จะรู้คร่าวๆอย่างที่ตอบพวกเราไปเมื่อสองสามวัน
วันนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะต่อไปจะเป็น เพราะว่าทำยังนึกไม่ออก
เราอย่าคิดในสิ่งที่ไม่ใช่เราแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้
คิดไปมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดและถูกที่สุดหรอกมันไม่ใช่หรอก
คุณก็ดูเหตุการณ์ไปดิมันพัฒนาไปเรื่อยๆ
ทุกคนก็คอยหมดแหละก็เหมือนท่านเนี่ยท่านคอยป่ะล่ะ
ทุกคนก็คอยประเทศไทยก็คอยมันก็คอยไป
พนักงานสอบสวนเองเขาก็คอย เพราะมันไม่มีใครตอบได้นี่
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็บอกว่าโดยส่วนตัวยังไม่ทราบว่าพระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวกับ ดี เอส ไอ หรือไม่
แต่ถ้าจะเข้ามอบตัวก็สามารถทำได้ในฐานะพระสงฆ์โดยไม่จำเป็นต้องศึก
ส่วนจะได้ประกันตัวหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบค่ะ
ไม่ถูกอะผมไม่รู้ไม่รู้จะตอบยังไง ด้านนายไพบูลย์นิติตะวันอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชก็ระบุกับไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าความเห็นส่วนตัวมองว่าที่พระธรรมชโยไม่เข้ามอบตัว แต่ออกแถลงการว่าเป็นลมหน้ามืดนั้นเป็นการจัดฉาก
เพราะว่าเตรียมจัดฉากว่าจะไม่เข้ามอบตัวอยู่แล้ว
ดังนั้นจะเห็นข้อพิรุธหลายอย่าง ทั้งที่พระธรรมชโยนอนรักษาอาการอาพาธไม่ได้ลุกขึ้นนั่งนอนหรือว่ายืนขึ้น
ถ้าอาภาษณ์จริงก็ต้องนำตัวขณะนอนมามอบตัวได้
อีกทั้งทีมโฆษกของพระธรรมชโยก็ไม่นำแพทย์ออกมาแถลงข่าวด้วยค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องขอหมายค้นเพราะผู้ที่ถูกออกหมายจับจะอยู่ในวัดพระธรรมกาย
ขอหมายค้นแล้วก็เข้าไปแล้วก็จับกลุ่มตัวที่วัด
แต่สิ่งที่ไม่อยากเห็นก็คืออาจจะมีลูกศิษย์ที่กระทำผิดคดีอาญาโดยที่ไม่จำเป็น
จะนำมาอ้างว่าไม่ได้อาภาษณ์จริงเพียงต้องการต่อรองเท่านั้น

และให้แพทย์แถลงผลการตรวจเพื่อให้รับรู้กันอย่างกระจ่างค่ะ